คุณผู้ชมคะมาต่อกันที่แจ๊ดชวนชื่นกันบ้าง
ก่อนหน้านี้คุณแจ๊ดออกมาโพสต์รูปคู่กับพ่อดม
คือพ่อดมเนี่ยในลักษณะที่ค่อนข้างจะป่วย
แล้วก็เหมือนแบบผอมซูบเนี่ยค่ะภาพนี้เลย
อยู่โรงพยาบาลเนาะอยู่โรงพยาบาล มีสายน้ำเกลือระโยงระยางเต็มไปหมดนะคะ
ซึ่งล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวก็ออกมาบอกว่าเอออย่าไปตกออกตกใจกันเลย
คุณพ่อดมเนี่ยนะอายุแปดสิบปีแล้ว
มันก็ต้องมีเจ็บป่วยกันบ้างตามภาษาคนแก่
ซึ่งเจ้าตัวในฐานะลูกก็ได้แต่คอยเบรกไม่ให้พ่อทำงานหนัก

ยากเหลือเกินเพราะว่าพ่อทำงานทุกวันจนชินค่ะ
สภาพคนแก่เขาก็ไม่สบาย
ง่ายเพราะเวลาไม่สบายก็จะมากกว่าคนอื่น

เราวัยรุ่นยังพละกำลังเรายังมี

ไม่ชอบให้คนอื่นมามาซุกแทนเราหรือว่าอะไร
แต่ถ้าเงยพ่อก็ไม่แค่ไม่สบายเองก็แบบ
จะไม่ถ่ายรูปเมียเขาบอกถ่ายดิแจ๊บถ่าย

ก็แม่ก็ดูแลเขาก็ต้องดูแลสุขภาพตัวเองหน่อย
ช่วงนี้ก็งานก็แบบยังไม่ค่อยได้ทำเยอะ
รอให้แบบหายจริงก่อนดีกว่า
คุณแจ๊ดเนี่ยใส่ใส่แว่นตาปุ๊บเหมือนพ่อดมเลยเมื่อกี้นะคะ

ถูกต้องค่ะส่วนเรื่องข้อความดราม่าที่พักหลังเนี่ยชาวเน็ต
เห็นเจ้าตัวโพสต์ลงโซเชียลบ่อยเหลือเกิน
ซึ่งคุณแจ๊ดเองก็ชี้แจงนะคะว่าเป็นการระบายความทุกข์
แล้วก็ความเครียดในพื้นที่ส่วนตัวก็เท่านั้น
ส่วนเรื่องบ้านที่ตอนนี้งบบานปลายสุดนะคะ
จากแปดล้านทะลุเป็นสิบล้านแล้ว
เจ้าตัวนี่ถึงกับกุมขมับกันเลย ทีเดียว นะแล้วก็เตรียมที่จะเซฟงบไม่ให้บานปลายไปมากกว่านี้ค่ะ ค่ะ คุณ บางทีมันเราคิดนู่นนี่นั่น เราก็ไม่อยากให้ให้ใครมารู้เรื่องเรานะแต่บางทีมันไม่รู้จะไประบายไหนคนมันไม่ได้เครียดนะ
ผมคิดว่าไม่ได้เครียดแค่อยากระบายลงไปในนั้นอะ แล้วเราจะคิดอยู่เสมอว่าเราเข้าใจ
อะไรของผมลงไปบ้าง บางทีบางครั้ง
บางอารมณ์บางนู่นบางนี่บางนั่นพิมพ์ไปแบบลอยใช้คำว่าผมเพ้อ

ผมตามไปด่าทุกคนแล้วอะ ยืนยันนะจ๊ะว่าไม่ได้หัวรุนแรง
แค่ใช้พื้นที่ส่วนตัวเนี่ยระบาย
แล้วก็อยากจะบอกความเครียดให้คนอื่นได้รับรู้บ้าง
เพราะฉะนั้นอย่าไปเครียดตามเสพได้ตามพอสมควรตามพอเหมาะแล้วกันเนอะ

มีคุณแจงภรรยาเขาเป็นกำลังใจให้ดีที่สุด
โพสต์รูปขอบคุณขอบคุณกันด้วยบ่อยนะจ๊ะ